ขายผู้เล่นนะครับแน่นอนมันจะมีโครงเดิมอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็มีผู้เล่นหน้าใหม่มาผสมผสาน
ที่เล่นดีในหลีกในช่วงหลังหรือว่าช่วงก่อนหน้านี้
ลองดูกันนะครับอย่างคนแรกเนี่ยกองหน้าขาดแคลนดังนั้นถ้าเขาฟิตสมบูรณ์
น่าจะอยู่ในโผล่ถึงแม้ว่าอายุจะน้อยก็ตามนั่นก็คือสุพนัทเหมือนตานะครับ
วัยสิบเจ็ดปีจากบุรีรัมยูเนเต็ดก็ชัวร์ฟอร์มยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเจ้าตัวเนี่ยนะครับก็เพิ่งจะยิงประตูนะครับให้กับทางบุรีรำด้วยนะครับ
เกมที่เจอกับทางเมืองทองแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็คงจะมีชื่อ
คนได้เห็นผลงานของเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาแน่นอนนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะก็เจ้ามุ้ยธุรสินแดงดา
คือขาดไม่ได้เลยกับทีมชาติไทยยุคนี้ปกติต้องมีเขาตลอดนะคะ
แต่ว่าในเกมสองนัดที่แล้วเนี่ยเนื่องจากว่ามีปัญหาการบาดเจ็บ
แล้วก็ยังไม่ได้โชว์ฟอร์มให้กับนิชิโนได้เห็นผลงานสักเท่าไหร่
ซึ่งถ้าตอนนี้กลับมาลงเล่นได้แล้วก็น่าจะมีโอกาสกลับมาติดทีมชาติอยู่แล้วแหละสำหรับเจ้ามวยนะ
ก็เมื่อวานก็แอสซิสให้เฮเบตตี้ยิงด้วยนะครับในเกมที่เจอกับสุโขทัย
แล้วก็มีโอกาสลงเป็นสำรองนะครับในเกมที่เจอกับทางบุรีรำคัมแ
กลับมาได้เห็นฟอร์มมาแล้วเนี่ยเรียกกลับมาไม่น่าเกลียดแล้ว
เพราะว่าเขาเล่นได้แล้วความเก่าเกมของมุ้ยผมเชื่อว่าทุกคนยอมรับ
ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับที่หายไปนะครับ
ก็จะมีชื่อของสุบัญญาปุริสายอันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งช้อยที่น่าจะอยู่ในโผล่
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เจ็บไปนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายเลยตอนที่เรียกชื่อเจ้าตัวก็เลยถอนตัวไป
อีกหนึ่งกองหน้าที่ขาดหายไปกับทีมชาติไทยนะคะเนื่องจากว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บเหมือนกัน
ปกติก็ติดทีมชาติไทยมาโดยตลอดนะตอนนี้สลัดอาการบาดเจ็บได้แล้ว
ด้วยประสบการณ์หลายอย่างที่ติดทีมชาติมาอย่างยาวนาน
น่าจะเป็นตัวช่วยให้กับทีมชาติไทยที่มีปัญหาเรื่องหากองหน้าจบสกอร์ได้
ก็จะเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นนะฮะเก่าเกมซึ่งก็ไม่รู้ว่านิชโนจะวางแผนยังไง
เพราะว่าที่เรียกไปเด็กในสองเกมแรกก็ดันทำหน้าที่ได้ดีด้วยนะครับ
ส่วนกองหลังที่หลายคนบอกว่าไม่มีอะไรเลยเหรอจะลองคนใหม่ไหม
ซึ่งจริงหลายคนคาดการณ์ว่าน่าจะมา
เพราะว่าเขาก็โชว์ฟอร์มในลีกมาดีพอสมควรได้สักพักแล้ว

แต่ไม่รู้ว่าจะผ่านเข้าไปในชุดสุดท้ายหรือเปล่านะครับ
รอลุ้นแล้วกันค่ะเพราะว่าก็จะมีการคาดการณ์กัน
ว่าการประกาศรายชื่อชุดแรกจะมีช่วงปลายสัปดาห์ที่จะถึงนี้แหละ
แล้วก็หลังจากนั้นนะคะจะเรียกนักเตะมารายงานตัววันที่สี่ตุลาคม
เพราะว่าโปรแกรมลีกจะสิ้นสุดวันที่สองตุลาคมค่ะ
ก็เน้นย้ำนะครับโปรแกรมวันที่ สิบห้า ตุลาคม
ก็ถ่ายแล้วสดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มนะครับ
ก็เน้นย้ำในเวลาเริ่มแข่งขันหนึ่งทุ่ม
แต่ว่าจะเริ่มถ่ายทอดเนี่ยตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับอยู่กันครึ่งชั่วโมงก็เน้นย้ำนะครับว่า commentator เนี่ยผมเชิญไว้ล่วงหน้าแล้วก็คือโค้ชโต่ยศรีศักดิ์ยอดญาติไทยนะครับ คนที่ทำเสมอ ยู เอ อี ในเกมล่าสุดเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ ค่ะ
แท็กติกของ ยู อี ให้ฟังกันด้วยนะครับและอีกหนึ่งช่องทางก็ช่องทางออนไลน์นั่นก็คือแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ครับ